เอาละครับกลับมาสู่เบรกที่ อ้าวแม่เนย อี พี่อาร์มไปไหนอะ โอ้โห อู้ อีกแล้วอู้อีก แล้ว อยู่ไหนพี่ อาร์ม พี่อาอ้าวนั่นน่ะดิไม่ทำงานอีกแล้วอะ หาย อีกแล้วโอ้ ให้คุณผู้ชมรอได้ไงเนี่ยคุณผู้
ขาดูสิ เอามาแล้ว เป็นอะไรอะ โซเซมาเลย เอาเออมาแล้ว อะไรครับ เป็นอะไร ที่ประจำที่เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ไหวเลยครับ เมื่อตะเกียขึ้นลิฟต์มาครับโอ้ยไม่ไหวกิน

แค่นี้ผมว่ามันเล็กไปไม่พอหรอกครับ

Fuck เอ้ย
บ้าเหรอไม่ได้เหม็นขนาดนั้นไหนดิไหนลองดิ
เอาเอานี่นี่ไม่เหม็นใช่ไหมล่ะ

เดี๋ยว เดี๋ยว คุณผู้ชมครับ ของจริงของจริง เรื่องจริง
ขมคอเลยขมคอเลย
นี่กินเต่าไม่ใช่เรื่องตลกจริงเพราะถ้าใครเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย
เป็นผมผมก็เครียดใช่มันเป็นภาระให้คนอื่นด้วย
แล้วยิ่งหน้าร้อนแบบนี้นะครับเหงื่อไหลไข่ย้อย
มีตัวช่วยค่ะเรื่องกลิ่นเต่าต้องคนนี้เลยค่ะ
ขอเชิญเฮียเต่าคุณสมชายจันทิพวงนะคะจากเต่าเยียบโลกค่ะ

ปี๊บเราก็ขี่มอไซค์

รุ่นบุกเบิกใช่ไหมเฮียใช่ครับผมค่ะ
อันนี้ดูจากสภาพแล้วเหมือนกับ

ก็เก็บไว้เป็นอนุสรครับว่าเราเคยลำบากมาก่อน
อันนี้คือเครื่องมือหากินนะแล้วเราต้องอนุรักษ์ไว้
แล้วเมื่อก่อนเห็นเฮียเล่าว่าต้องขี่มอเตอร์ไซค์

การขายของผมก็คือจะขับมอไซค์แล้วก็ไปวางตามร้านเสริมสวย
โอ้โหเจอมาทุกสถานการณ์

ประทับใจมากที่สุดก็มีอยู่ร้านหนึ่ง ที่ผมไม่อยากจำแต่ว่ามันมันไม่เคยลืม ยังไงครับ
เราก็มองเออร้านนี้ทำเลดีมีลูกค้าด้วยนะ
เคาน์เตอร์ก็มีอ่าผู้ชายสองคนนั่งคุยกัน นะฮะอ่าผู้หญิงอ่า ครับ
ช่างเสริมสวยก็ยืนทำผมอยู่ ผมก็เข้าไปสวัสดีแล้วก็เสนอสินค้า ครับ
พอพูดเสร็จปุ๊บผู้ชายที่นั่งคุยที่เคาน์เตอร์ครับ
เขาเดินไปที่ประตูเปิดประตูแล้วชี้หน้าออกไปอืม
ทำไมเขาต้องโกรธเราด้วยล่ะครับ คือเขาอาจจะไม่ไม่อยากให้แฟนเขา
มาชี้หน้าเฮียแล้วก็ไล่เฮียให้ออกไปเฮ้ย ก็เป็นความ ประทับใจของเฮียที่จำไม่ลืมเลย
นั่นมันเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เฮียใช่ไหม ถูกต้องฮะ คือเรา ก็ผม ใช่
อาจารย์ผมสอนว่าไงมะ อ่าบุคคลใดก็แล้วแต่
ยิ่งมีความทุกข์มากเท่าไหร่
จะกลับกลายเป็นคนที่มีความสุขมากขึ้นเท่านั้น

ครั้งแรกได้เงิน มาห้าร้อยบาท

ก็ภูมิใจดีใจว่ายังมีคนที่กล้าลองใช้สินค้าเรา
ครับ เพราะสินค้าเราไม่มีใครรู้จัก

คือตอนนั้นมันก็เริ่มจากเหมือนแบบปากต่อปาก

เขาเอาสินค้าเต่าเหยียบโลกเนี่ยไปโพสต์ในเว็บไซต์ของพันทิพย์

อยากให้เราเอาสินค้าเต่าหยบโลกไปขายในเซเว่น

ค่ะเฮียลองแนะนำคร่าวได้ไหมฮะ ค่ะ

หลังจากนั้นก็จะมีสองสีก็คือขินซากุระ

ใช้ได้หลายวิธีนะอาบน้ำเสร็จเช็ดตัวเสร็จ

เหมือนแป้งเลยใช่ไหม อืม ครับ

อันนี้ก็มีพี่พยาบาลคนหนึ่ง
เขาเอาตำราใบนี้มาให้ผมปรุงครับ
ผมมองเสร็จปุ๊บดูคือมันไม่เคยเห็น
ตำรานี้ไม่เคยเห็นมาก่อนก็ถามพี่ว่าพี่เอาไปทำอะไร
เขาบอกอ๋อตำรานี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วใช้ระงับ

ถ้าเฮียมีปัญหาเรื่องกลิ่นเต่าบอกลองทำไปใช้ดู
เหมือนได้ของดีมาเลยนะครับเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับ
ประกอบกับช่วงนั้นจังหวะคือเพิ่งจะแต่งงาน
แล้วก็ภรรยาผมเนี่ยก็มีวันหนึ่งเขาก็มาทักผมว่า
เฮียเสื้อเฮียตรงใต้วงแขนเนี่ยไปโดนอะไรมา

หมอผมใช้พวกโลออน

เราก็เลยก็เอาลองทำตัวนี้มาใช้

ก็เลยได้ไอเดียตรงนั้นแล้วก็เริ่มทำขายเลยเหรอคะ น่าใช้น่าใช้

ยังไม่มีไอเดียยังไม่มียังไม่ได้คิดจะทำขาย
อยากรู้จังเลยว่าในนี้มันมีอะไรพิเศษมันมีอะไรผสมบ้างอะครับ

แต่สารส้มตัวนี้ต้องผ่านกรรมวิธีก่อน
ต้องบอกว่าตั้งแต่เฮียเริ่มทำกันสี่คนในครอบครัวนะคะ

จนตอนนี้เห็นว่าขยับขยายเป็นโรงงานแล้ว

สินค้าทุกตัวในนี้ก็หาซื้อได้ง่ายแล้ว
เอาเฉพาะเซเว่นก็หมื่นกว่าสาขานะ
แล้วก็โมเดิร์นเทสทุกห้างก็มีครบนะ
แล้วพอเข้าเซเว่นแล้วยอดขายนี่พลิกขึ้นเป็น

เดี๋ยวเราไปดูโรงงานของเฮียกันเลยดีกว่าค่ะ

และตอนนี้ครับโรงงานของเฮียเต่า
พัฒนามาจากการบดในครัวเรือน
ที่โรงงานย่านสุขสวัสดิ์แห่งนี้
ครับผมห้องนี้เป็นห้องบรรจุภัณฑ์ครับผม
ขั้นตอนก็คือหลังจากเราบดเสร็จแล้ว
แล้วก็ผสมเสร็จเรียบร้อย

แล้วก็หลังจากนั้นเครื่องจะอัตโนมัตินะดูดขึ้นมา

ตั้งน้ำหนักว่าเราต้องการเท่าไหร่เราก็จะแผนกบรรจุก็จะชำนาญนะ
หลังจากบรรจุเสร็จก็มีการปิดจุก
ปิดจุกเสร็จแล้วมีการปิดฝา
เพื่อที่เข้าไปขั้นตอนต่อไป
นะอันนี้ก็คือขั้นตอนบรรจุ
ต่อวันก็เป็นแสนขวดนะ

เครื่อง อ้าวกรอกกันมาเลยนะครับคุณพี่
ฝั่งนี้เนี่ยมีการกรอกลงขวดแล้วก็ส่งต่อไปปิดฝาติดฉลากเข้าไป
ก็เป็นอันเสร็จสับออกมาเป็นน้องเต่าเหยียบโลก
ส่งไปขายทั่วประเทศถึงจะไม่ใช่โรงงานขนาดใหญ่โตมากมาย
แต่ความสำเร็จไม่ธรรมดาเลยนะครับ
บอกเลยว่ายอดขายเนี่ยเกินร้อยล้านทุกปีนะครับ
กว่าที่เฮียจะปังขนาดนี้เฮียเคยไปดูหมอดูมาเยอะมาก
แต่ว่าหมอดูทุกคนเนี่ยทักกันเป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
ว่าเฮียเนี่ยไม่มีดวงเป็นเท่าแก่

คือเรื่องของเรื่องผมเนี่ยเป็นเด็กนครปฐมเป็นเด็กต่างจังหวัด
หลังจากเข้ากรุงเทพเนี่ยหยุดครั้งแรกเลย
จำได้ว่าหยุดวันแรกเดือนเราหยุดแค่หนึ่งวัน
เพื่อนก็พาไปหาหมอดูครับหลังจากนั้นก็ติดเรื่องหมอดู
ทั้งหมอดูตาบอดหมอดูแม่นแม่นหมอดูคอมพิวเตอร์
แต่ละคนก็ทักว่าผมเนี่ยไม่มีดวงเท่าแก่
จะยกตัวอย่างหมอดูแค่คนหนึ่งหมอดูคนนี้เขาค่อนข้างจะดูละเอียด
เวลาดูต้องดูวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟาก
ทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนลักษณะท่าทาง

ผมถามว่าซิงแซอายุสามสิบได้เป็นเท่าแก่ไหมเขาก็สั่นหัว

เวลาเราไปดูหมอดูอันไหนที่แบบเขาบอกว่าดวงไม่ดี

เอาเงินไปจ้างให้ผมไปหาหมอดู

คือให้ดูฟรีก็ไม่ดูแล้ว อ่าฮะ นี่

เพราะว่าผมยึดถือธรรมะที่สูงส่ง

ซึ่งเป็นธรรมมัศจรรย์

ที่พระพุทธเจ้าเทศนาแปะไปสุดท้ายว่า

มีธรรมธาตุพุทธที่สูงส่ง
เราจะสามารถดึงพลังชีวิต

ทุกวันจนประสบความสำเร็จแบบนี้ เคียวครับผม.

นำเมียวโฮเล็งเงเคียว

เขาทุกคนมีพระพุทธเพราะฉะนั้นหกคำนี้คือชื่อของพระพุทธ
เมื่อเราสวดท่องบทหกคำนี้
ก็เหมือนกับเราจะเรียกดึงพลังชีวิตพระพุทธ

เพราะฉะนั้นเราเราสวดมนต์แล้วที่ผมสามารถสัมผัสได้
ก็คือเราจะจิตใจเย็นลง
แล้วก็จังหวะชีวิตเขาจะดี
ทำอะไรก็มีปัญญาของพระพุทธไม่วู่วาม คือจะบอก ขอขอ อีกทีได้ไหมชัดๆ นำเมียวโฮเลงเงเคียว ตามนี้ คือจะบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมได้บทสวดนี้ไปไม่ใช่ว่าคุณไปสวดอย่างเดียว โฮเรงงีเคียว
อย่างแท้จริงจึงประสบความสำเร็จแบบนี้ไม่ใช่เรื่องความเชื่อ

ก็เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจของเราอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ

สวดมนต์อย่างเดียวหรือว่ามีการได้ขอพรด้วยไหมคะ

เราสวดมนต์แล้วเราก็สามารถอธิษฐานตามที่เราต้องการแต่มีข้อแม้ว่า

เราขอให้เรามีจังหวะชีวิตที่ดีมีบุญวาสนาอืม
เราไปค้าขายขอให้มีคนเมตตา มีคนอุดหนุนค้ำจุนเรา

คือขอในเรื่องที่เป็นไปได้ใกล้ตัวแล้วก็พยายามไปด้วยครับ
ส่วนมากเฮียก็ขอเกี่ยวกับธุรกิจเรื่องงานใช่ไหมคะ
ว่าพอเริ่มสวดมนต์แล้วเนี่ยขอแล้วเนี่ย
เห็นว่าชีวิตเฮียเนี่ยเปลี่ยนพลิกจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย

คืออย่างที่ผมบอกมาว่าหมอดูหลายคนทักว่าผมไม่มีดวงเท่าแก่
เมื่อเราสวดมนต์แล้วก็ทำให้นำพา เอ่อเขาเรียกว่าจังหวะชีวิต

ครับนะแล้วช่วงนั้นเองก็เหมือนกับมีเทศธรรมบาล
หลังจากเราสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง
ก็ไปเที่ยวบ้านของญาติ

เฮียลื้ออยู่ร้านขายยาต้องยี่สิบสามสิบปี
ความรู้เรื่องยาจีนก็มีเยอะเยอะ
ทำไมไม่รู้จักผลิตพวกสมุนไพร
ไปส่งตามร้านเสริมสวยไปฝากเขาขายก็ได้ครับ
เนี่ยอันนี้ก็คือจุดเหมือนกับเหมือนกับเขา
ปกติเราจะมองที่ไกลตัวใช่ไหมว่า

แต่อันนี้ผมก็ตอนแรกก็นึกไม่ถึง
คือใช้กับตัวเองแต่ว่าไม่เคยคิดจะทำขาย
พอญาติคนนี้มาทักปุ๊บผมก็เลย

จุดประกายเราก็เลยทำเอามาขาย ครับนะ เอาละครับตั้งแต่เฮียนะฮะ
กิจเต่าเหยียบโลกนะครับจนเติบโตขนาดนี้
แรกเริ่มเดิมทีชื่อนี้เลยหรือเปล่าครับ คือที่บอกบอกว่าผมเนี่ยเคยอยู่
หน้าร้านมาก่อนครับนะแล้วเวลาคนที่มาซื้อของเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่เรียก
ชื่อเขาจะเรียกโลโก้ อืม ยกตัวอย่างนะท่าน้ำขาวตากระต่ายบิน อ่า
อะไรประมาณนี้ อ่าก็ตะขาบห้าตัว โลโก้ต่าง
อย่างของเราแรกเริ่มเราเราชื่ออะไร ชื่อเต่า ก็ชื่อเต่าเลย
ตั้งชื่อเลยว่าชื่อจับเต่า จับเต่าคือ ถูกต้อง ตอนแรก ชื่อยี่ห้อจับเต่า
มันจะเขินอายตอนซื้อ ถูกต้องถูกต้องโอ้คำถามนี้ตรงประเด็นเลย
ครับก็ลูกค้าเขาไม่กล้าเรียกจับเต่าครับนะเขาก็จะเรียกว่าเต่าเหยียบโลก
แต่ผมก็เลยคิดว่าจับเต่าไม่มีคนเรียกผมก็ให้อินเตอร์ขึ้นมานิดนึง
ไหมครับ ไม่มีคนเรียกครับ

ถ้าเอาเต่าเอาเต่าไปเหยียบบนลูกลอกมา

เพราะว่าทั่วโลกคนก็มีปัญหาเรื่องกินเต่ากันเยอะ นี่ไง ไประดับโลกระดับอินเตอร์เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นั่นก็เต่า
นี่ก็เต่าเต่าเต็มไปหมดเลยล่ะครับตั้งแต่ทำธุรกิจเต่าเหยียบโลกมา
เฮียเต่าก็สะสมไว้เต็มบ้าน

อย่างเต่าสีทองอารามตัวนี้นี่แหละครับ
เต่านี่อันดับแรกก็คือเป็นสัตว์มงคลนะแล้วก็อายุจะยืนยาว
เต่าเนี่ยจะมีความซื่อสัตว์นะแล้วก็เต่าเนี่ยเลี้ยงแล้ว
อันนี้ที่ตามความเชื่อของผมนะเลี้ยงแล้วเราก็จะเฮ่ง
ทำอะไรก็ลาบลื่นนะครับตัวผมก็รักเต่ามาตั้งแต่เล็ก
อันนี้ที่บ้านผมจะมีเต่าหลายชนิดเต่าปั้นเอ่ยเต่าเงินเต่าทอง
ทั้งเต่าตะโนดน้ำเจิดเต่าซูคาต้า
ซื้อมาเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วเพิ่งจะสี่สิบเก้าโล
ตอนนี้เพิ่มมาเป็นห้าสิบห้าโลแล้วอายุประมาณยี่สิบปีครับผมตัวนี้
เดี๋ยวมาอาบน้ำให้น้องโชคนะครับน้องโชคครับ
ตัวนี้เฮียบอกว่าซื้อมาตัวละหกหมื่นเชียวนะครับ
และต้องพาเขามาอาบน้ำและก็ปล่อยให้เดินเล่นต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม
ในพื้นที่ว่างข้างบ้านแบบนี้นี่แหละครับ

เลี้ยงแล้วรวยขนาดนี้ผมเลี้ยงบ้างดีกว่า

ก็ราบลื่นนะทุกอย่างธุรกิจราบลื่น
ตอนนี้โควิดเราก็ไม่สะเทือน เฮ้ย ยอดขายตกไหมครับ ก็อันนี้

ตกมา นิดเดียวไม่สะเทือนนะฮะ อ๋อเห็นบอกว่า
วิดทำอะไรเฮียไม่ได้แล้วที่สำคัญเข้าหน้าร้อนแล้วเฮียนี่นั่งยิ้มแป้นเลยหน้าร้อนขายดีเหรอครับ ขายดีขึ้นครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องกลิ่นรักแร้มีกันเยอะ
ใช้แล้วแห้งสบายจริงจริงมันมันสร้างความมั่นใจด้วย

จัดกันนะครับรับรองว่าเราจะมั่นใจมากขึ้น
นอกจากบทสวดมนต์ที่ทำให้เฮียเขาเห็งขึ้นแล้วนะฮะ
และส่วนหนึ่งครับที่ทำให้แบรนด์เต่าเหยียบโลกนั้นเติบโตมาอย่างยาวนานนะครับ
ก็คือยอดขายเนี่ยก้าวกระโดดเลยนะฮะจากหลักแสนมาเป็นร้อยล้านได้
เพราะน้องเต่ารุ่นที่สองใช่ไหมครับเฮีย ถูกต้องครับผม
ก็มีน้องโอนะเป็นลูกชายคนเล็ก อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ สวัสดี สวัสดีนะครับ นี่เป็นน้องเล็ก ยอดขายก้าวกระโดดแบบนี้ค่ะทำยังไงบ้างคะน้องโอ ก็ผมว่าจริงๆแล้ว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
ตากแดดตากฝนก็คือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวมาตลอดจนกระทั่งวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครอบครัวปั๊บจะพูดเสมอว่าเรามีอยู่มีกินสุขสบายได้ก็เพราะว่าเต่าเหยียบโลกเพราะ ฉะนั้นก้าวต่อไปผมกับพี่ๆแต่ละคนเนี่ยก็อยากจะสร้างธุรกิจให้เรียกได้ว่าเราทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตพัฒนาแล้วก็ทำให้ป๊ากับมาภูมิใจครับ อืม เอาล่ะครับแล้วคุณพ่อครับ

ของการทำธุรกิจนะฮะจากขับมอเตอร์ไซค์ส่งของธรรมดาได้เลยนะครับจนกระทั่งมา

เหมือนแป้ง อืม เหมือนแป้งเลยใช่ไหมครับ เหมือนแป้งธรรมดานะ ค่ะ